เรื่องราวของรถครับแต่ว่ารถสองคันนี้เนี่ยวิ่งอยู่บนถนนครับ
และเกิดเหตุการณ์ระทึกเหตุการณ์หวาดเสียวขึ้น
ฝั่งหนึ่งเป็นรถตู้แล้วมีภาพจากกล้องหน้ารถตู้ด้วย
จับภาพวินาทีที่มีรถแพงราคาหลักล้านเป็นรถเบนซ์
ขับมาแล้วเหมือนปาดหน้าจอดเสร็จปั๊บเปิดประตูลงมา
แล้วตะโกนถามเลยว่ามึงอยากเอาลูกปืนไหม

มีภาพเหตุการณ์ลองไปดูครับ
เอ้ย Into the arms of Jason Steele. ผมขอโทษพี่แล้วเมื่อกี้ เฮ้ยผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยผมขอโทษแล้วเมื่อกี้ ผมเปิดไฟผ่าหมากให้พี่แล้ว อะไร เหี้ย ฮะ ขอโทษอะไร เปิดไฟ
อะไรมึงเข้ามาตรงไหน ฮะ มึงเข้ามาตรงไหน ก็ใช่ ผมขอโทษ

ฝั่งคนขับรถเบนท์ที่เปิดประตูลงมาเนี่ยหลัง
หลังรัวถามเลยมึงเอาลูกปืนไหมมึงเอาลูกปืนไหม
ไม่แล้วคนขับว่าที่เขาเนี่ยประสบเหตุเนี่ยเขาก็คู่กรณี
ต้องบอกว่าไม่เอาใครจะไปกล้าตอบว่าเอาล่ะคุณ
คนขับรถตู้ได้แต่บอกว่าผมขอโทษพี่แล้วผมขอโทษพี่แล้ว

จะมีจังหวะที่จู่เบ้นคันหนึ่ง

คนขับรถเบนส์กลับขึ้นรถแล้วขับออกไป
ส่วนคนขับรถตู้ครับผู้ชายคนนี้นายธีรพัฒน์อายุสามสิบแปดปี
ขับรถตู้มาที่โรงพักสพวิชิตจังหวัดภูเก็ต
แจ้งดำเนินคดีกับคนขับรถเบนส์
ฝั่งคนขับรถตู้บอกว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มสิบหกกันยา
ขับรถตู้ไปส่งนักท่องเที่ยวต่างชาติ ใช้ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกในตำบล
อำเภอเมืองภูเก็ต ขับมาถึงทางลงอุโมงค์ดาราสมุทรเขาเบี่ยงรถเข้าช่องทางเดินรถด้านซ้ายคือเบี่ยงรถเข้าเลนซ้ายเพื่อจะมุ่งหน้าไปแยกดาราสมุทรคนในพื้นที่น่าจะคุ้น อา
จังหวะนั้นรถคู่กรณีก็คือฝั่งของเบนซ์ฮะ
ขับอยู่ด้านหลัง รถตู้บอกว่ารถเบนซ์เนี่ยมีการมาชนท้ายเขาด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็เร่งเครื่องมาแซงปาดหน้าแล้วก็มาจอดขวางหน้า
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เราเห็นนี่แหละครับลงมาด่าหยาบคาย
ฝั่งรถตู้บอกว่าพยายามขอโทษไปหลายครั้ง
แต่คนขับรถเบนส์ต่อยหน้าเข้ามาสามครั้ง
เห็นไหมฮะเหมือนดั้งแตกเป็นแผลเลยนะครับ
ก็เอาภาพจากกล้องหน้ารถแล้วก็เนี่ยฮะหลักฐานที่เขาโดนต่อย
บริเวณจมูกเนี่ยมีรอยแผลแตกเอาไปให้ตำรวจดูแจ้งความ
คนขับเบนส์ต่อยเสร็จแล้วด่าเสร็จแล้วขับรถหนีไป
เข้าพื้นที่ตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ส่วนฝั่งรถตู้เองขอให้ตำรวจนั้นตามตัว
คนก่อเหตุมาดำเนินคดีและล่าสุดครับ
ตำรวจตามตัวคนขับเบนส์ได้แล้ว
นัดสอบปากคำช่วงเวลาบ่ายสามโมงครับ
นับถอยหลังอีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะเดี๋ยวต้องรอฟังด้วยว่าในฝั่งของคนขับรถเบนซ์นั้น
เขาจะมีคำชี้แจงอย่างไรก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทันทีที่มีความคืบหน้ามีคำชี้แจง
สรุปทางคดีจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ
บนท้องถนนเนี่ยใจเย็นนะท่องไปเลยช่างมันช่างมันอะไรอย่างนี้นะคะ